แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นในโลกโซเชียลมีเดีย
ก็จะมีสองฝ่ายเกิดขึ้น

ไม่ได้นึกถึงเรื่องของลูกสาวก็เป็นอีกฝ่ายนั้น
แต่ฝ่ายนี้ค่ะคุณลีน่าจังบอกว่า
คุณแม่ทำถูกแล้ว

สนับสนุนให้คุณแม่ทำแบบนี้ด้วยนะคะ